สวัสดีครับคุณเกือกชัยครับ ครับสวัสดีครับพี่เจครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ ที่ ครับอยู่ที่สนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็เดินทางมาตั้งแต่ช่วง สิบห้า สิบห้านาฬิกาแล้วนะครับ
แล้วก็มาถึงตอนนี้แล้วก็ต้องบอกว่าก็ใกล้แล้วเหมือนกันนะครับ
เกมที่ทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียก็จะทำการแข่งขันกันนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ครับ
เจต้องบอกว่ามีเรื่องที่ผิดพลาด
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ทางเราเองไทยรัฐทีวีเองก็ได้ มีการออกข่าวมาก่อนหน้านี้บ้างแล้วเหมือนกัน นะครับสำหรับแฟนฟุตบอลอินโดนีเซี ครับ

หมื่น คนเหมือนกับเกมที่จะพบกับมาเลเซีย
นะครับแต่ทันทีที่วันแรกที่ผมเดินทางมาแล้วครับพี่เจ
ก็ได้รับข่าวมาเหมือนกันว่าตอนนี้
มีการจองตั๋วของแฟนบอลเพียงแค่หกถึงหกพันคนเท่านั้นเอง
ส่วนหนึ่งเองเนี่ยก็ได้รับรายงานว่าอาจจะมีการบอยคอร์ดกันนะครับ
ระหว่างทางแฟนบอลแล้วก็สมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซีย
รวมไปถึงว่ามันมีเหตุการณ์ที่ก่อนหน้านี้คือในเกมที่เจอกับมาเลเซีย
แล้วก็มีแฟนบอลของอินโดนีเซียเอง
ไปเหมือนว่ามีเรื่องมีราวนะครับกับทางมาเลเซียเอง
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าแฟนบอลเองบางส่วนก็
ของอินโดนีเซียเองก็เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เองเนี่ยเขา

เข้ามาชมในเกมครั้งนี้ด้วยครับพี่เจ

ไม่มีแฟนบอลมาเยอะเลยใช่ไหมครับ

แต่เอาตอนนี้จริงเนี่ยผมก็ว่ายังค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ
เทียบกับปริมาณที่ต้องบอกว่าก็ต้องชื่นชมทางเจ้าภาพอินโดนีเซีย
มีรถที่ต้องบอกว่าเป็นรถหุ้มเกาะนะฮะที่เตรียมให้กับทั้งนักฟุตบอล
รวมไปถึงแฟนบอลเนี่ยเขาก็มีรถที่จอดเรียงกันอยู่เพื่อ
เผื่อมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดเนี่ย
ทางเจ้าที่ตำรวจสามารถเอาแฟนบอลขึ้นรถ
แล้วก็ ออกไปที่สถานทูตได้เลยก็ใช้เวลาสิบถึงสิบห้านาที

ตอนนี้เริ่มคึกคักขึ้นนะฮะอาจจะมีราว สองถึงสามร้อย คน นะครับที่เดินทางเข้ามาชมในเกมนัดนี้
เมื่อสักครู่นี้ก็ก็เห็นหลาย ๆ คนนะครับ ที่เป็นแฟนคลับของทีมชาติไทยที่เวลาทีมชาติไทยเนี่ยเดินทางไปไหนก็ก็จะมาอยู่ด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของทีมไทยนะครับเท่าที่ติดตาม
ในช่วงของการถ่ายทอดสดเพราะว่าเดี๋ยวคุณเกริกชัยก็จะ
รายงานบรรยากาศจนจบเกมการแข่งขันถ้าเกิดว่า
เรามีชัยชนะเข้ามาในช่วงท้ายเกมหรือว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม
ช่วงท้ายของการถ่ายสดนั้นเดี๋ยวติดตามบรรยากาศจากคุณเกริกชัยได้แน่นอนนะครับ
เข้าสัญญาณหนึ่งทุ่มนะครับอยู่กับ
อยู่กับผมอยู่กับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อแล้ว
คอมเมนเตอร์ก็ยังเป็นสรายุทธชัยคำดีโจ้ห้าหลานะครับ

ก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มในเวลาทุ่มครึ่งนะครับ
ก็เน้นย้ำว่ายิงสดจากเกโรราบุงกาโนหรือสนามเสนายันเดิมประเทศอินโดนีเซีย
ลุ้นกันนะครับว่าเราจะมีโอกาสเก็บสามแต้มในเกมแรกหรือเปล่านะครับ
แน่นอนนะครับในช่วงท้ายแบบนี้นะครับเราก็อยากจะให้ดูไฮไลท์นะครับ
ครั้งล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันในศึกอาเซียนครับ
ในยุคของมิรวานรายวัชนะครับตอนนั้นก็มีผู้เล่นหลายคนที่เป็นกำลังหลักในทีมชุดนี้เหมือนกัน
เอาชนะอินโดนีเซียไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง มีลูกยิงสวยๆเกิดขึ้นมากมาย
แล้วก็วันนี้เราหวังว่าผลการแข่งขันจะเป็นใจให้เราเก็บสามแต้มกลับไทยแล้วผมลาไปเลยสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป